ติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตปริศนาของอาจารย์อัดนะครับที่ทางญาติ
ยังไม่เชื่อว่าอาจารย์อัดฆ่าตัวตายนะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้เชิญตัวชายคนสนิทมาสอบปากคำแล้ว
พร้อมกับนำรถยนต์ที่ใช้รับผู้ตายมาตรวจสอบ
ก็คือมิดซูสีขาวเนี่ยนะครับ
โดยชายคนสนิทนั้นยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของอาจารย์อัด
และที่ไม่ไปร่วมงานศพเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเองเป็นชายรักชายนะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนภาคหกเชิญตัวชายคนสนิทของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัด
อิงคณินันบัณฑิตหรือว่าอาจารย์อัด
ประธานหลักสูตรสาขาวิชาบรรณรักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
จมน้ำเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำไปสอบปากคำ
ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานหกเก็บร่องรอยลายนิ้วมือแฝง
ภายในรถไว้เป็นหลักฐานประกอบคดี
เรื่องต้นนะครับพบกระเป๋าเสื้อผ้าของอาจารย์อัด
ที่ซื้อมาใหม่อยู่ภายในรถคันนี้ด้วย
สรุปว่ากระเป๋าอยู่กับรถคันนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้เวลาในการสอบปากคำเลยนะ
นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคุณผู้ชม
การสอบปากคำเนี่ยเบื้องต้นตำรวจก็บอกนะคะ

ทราบว่าหลังจากที่อาจารย์ได้นิเทศนักศึกษา
ประสบการณ์วิชาชีพที่จังหวัดอุตราดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้พากันเดินทางกลับจังหวัดพิศนุโลก
โดยชายคนดังกล่าวให้การกับตำรวจนะครับว่า

ได้พากันไปนอนที่ห้องพักแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองพิศนุโลก
พอรุ่งเช้าวันที่สองตุลาคม
จึงย้ายไปเช่าห้องพักอีกแห่งหนึ่ง
แล้วก็แยกย้ายกันจบกันแค่ตรงนั้นนะครับ
ช่วงเย็นของวันที่สองตุลาคม
ตัวผู้ชายคนนี้อ้างว่าได้โทรศัพท์มาหาอาจารย์อัด
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะครับ
ก็น้อยใจน้อยใจอาจารย์อัดนะ
เขาก็เลยไม่โทรไปหาอาจารย์อัดอีก
และพยายามโทรหาอีกครั้งในวันที่สามตุลาคม
แต่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้

ตัวเขาเองขอยืนยันนะครับว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
การเสียชีวิตของอาจารย์อัดอย่างแน่นอน

เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครรู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นชายรักชายไง
ทีนี้ก็เลยไม่กล้าไปเพราะกลัวเป็นข่าวนะครับ
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจสอบหาหลักฐานตามเส้นทาง

รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดของห้องพักรายวันทั้งสองแห่ง
แล้วก็พยานแวดล้อมต่างในสารที่ทำงานของชายคนดังกล่าว
อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีครับ
เรื่องต้นนะครับยังไม่มีการควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไว้
เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีฐานะการงานมั่นคง
และมีสารที่ทำงานเป็นหลักแหล่งเชื่อถือได้
ประกอบกับไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ซึ่งหลังสอบปากคำแล้วก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดได้แล้ว
ตำรวจจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็กักตัวไว้เป็นพยานก่อนนะครับ สำหรับผู้ชายคนนี้นะครับ ค่ะ